ตอนใช้ชีวิตมาข้างนอกเนี่ยสองปีแล้วนะ
มกราคมผ่านแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม
แล้วก็เพิ่งจัดแฟนมิตติ้งมาหมาดเลย
แฟนมาร่วมงานแบบก็เสพโมเมนต์ความสุขความทรงจำหลากหลายด้วยกันนะ
เห็นภาพแล้วเรียกได้ว่ามันอบอุ่นเนาะ
พูดถึงพี่แพทย์คนนี้ตั้งแต่ออกมาเขาก็ทำทุกอย่างแล้วคุณผู้ชม
แต่งเพลงก็ทำแล้วร้องเพลงก็ทำแล้ว

แต่สิ่งที่ยังไม่ได้ทำขึ้นมา

เราบอกว่าอยากเห็นพี่แพทย์กลับมาแสดงละครอีกครั้งหนึ่ง
พิสูจน์ฝีมือให้พวกเราได้ติดตามกันด้วย
หรือว่าใจแข็งไม่เปิดโอกาสอยากลุยงานเพลงอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ
จริงพี่แพทย์บอกว่ามีผู้จัดหลายคนติดต่อมาแล้วเยอะเลย

แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการแสดงเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คิดว่าท้าทาย
แล้วก็อยากจะลองเคาะสนิมแรงดูเลยค่ะ
เรื่องละครเนี่ยผมไม่ได้ใจแข็งนะ
แล้วผมก็ไม่ได้ปิดด้วยเปิดรับอยู่นะฮะ
เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาที่ติดต่อมาหลายๆผู้จัดเนี่ย

เยอะมากเยอะมากครับ
แทบจะทุกสำนักแล้วมั้ง
ติดต่อมาได้อีกนะเผื่อว่าบทลงตัว
ช่วงเวลาลงตัวกันอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วก็เป็นอะไรที่อีกงานหนึ่งอะ
ที่เราอยากจะลองกลับไปทำด้วยเช่นกัน
ดิฉันอยากให้แบบว่าแดดดี้คัมแบ็คกลับมาแล้วแบบ

กล้าวใจอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าตัวจริงพี่แพทย์เนี่ยเขาแบบเป็นคนอบอุ่นน่ารัก

รอดูรอดูนะคะ